แป๊บเดียวนะคะคุณผู้ชมครบรอบหนึ่งปีที่ใช้ชีวิตคู่กันมาสำหรับนิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้านะคะ
งานนี้เราก็เลยเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของทั้งคู่โอ้โหคนโสดตายเรียบอีกแล้วจ้า
ซึ่งสาวนิวเคลียร์เนี่ยเขาโพสต์ข้อความไว้ว่าเธอไม่ได้เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก
แต่เธอมีผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกมาอยู่เคียงข้าง
ซึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้เธอกับสามีประคับประคองความรักผ่านช่วงเวลาต่างมาได้
ตั้งแต่คบจนถึงวันที่เป็นสามีภรรยาก็ได้คำว่าขอโทษให้อภัยและการปรับจูนให้เข้าใจกันมากขึ้น
สัญญาว่าจะเป็นภรรยาที่ดีของสามีตลอดไปค่ะ
หวานปะล่ะนิวเคลียร์หวานขนาดนี้เพชรจ้าก็ไม่น้อยนะ
นะคุณผู้ชมค่ะเขาโพสต์ถึงข้อดีการแต่งงาน
โดยบอกว่าก็เหมือนเดิมกับตอนยังไม่ได้แต่ง
ต่างกันที่มีแฟนมาเพิ่มเติมมาเป็นเพื่อนมาห่วงใยมากินข้าวด้วย
ไปทำนู่นนี่ด้วยกันตลอดไปเที่ยวเล่นด้วยกัน
พร้อมบอกแบบติดตลกอีกว่าคู่ของตัวเองทะเลาะกันน้อยมาก
อาจจะเพราะตีกันมาก่อนแต่งงานเยอะแล้ว
นี่แหละคือข้อดีของการดูใจนานทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
แต่แค่ต้องปรับจูนกันก็เท่านั้นเองนะคะ
คือต้องบอกว่าถ้าหลายคนได้ติดตามข่าวก่อนที่
งอนกันถึงขั้นว่าเลิกกันไปเลย

เพชรจ้าก็ง้อสุดพลัง แล้วเล่นใหญ่มาก
ตอนนั้นเป็นคงเป็นข่าวใหญ่โตไปอีก
สิ่งที่นิวเคลียร์กับเพชรจ้าต้องการในตอนนี้
เป็นของขวัญในตอนนี้ก็คือทายาทตัวน้อยนะคะ
เดี๋ยวกุมภาพันธ์นี้เขาจะพึ่งวิธีการทางการแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหคุณดูสิผู้ชายเนี่ยที่ว่าเจ้าชู้ขนาดไหน
ยอมถอดเขี้ยวถอดเล็บออกหมดแล้วจ้
เขี้ยวถอดเล็บวางให้กับศรีภรรยาคนสวยคนเดียวเท่านั้น
เป็นกำลังใจให้สำหรับคู่นี้เดี๋ยวรุ้นเบบีกันสำหรับเดือนหน้านะจ๊ะ